ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ผู้สูงอายุค่ะ
เสียชีวิตในห้องเช่าและเป็นการเสียชีวิตเพียงลำพังนะคะ
เป็นอดีตรอปภแต่เขาบอกว่าจุดนี้
เคยมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบศพแล้วนะ

บังเอิญมากกว่ามาเช่าอยู่ที่จุดใกล้กัน

ช่วงบ่าย ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบห้องเช่าจุดนี้นะคะ
อยู่ในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ไปพบศพนายนิพนธ์ศรีอุ่นดีอายุหกสิบเป็นชาวชนบุรีนะคะ
อดีตรอปภเสียชีวิต
ส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยคละคลุ้งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตประมาณ สองถึงสาม วัน

แล้วก็ไปพบปืนลมยาวหนึ่งเมตร

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลชนบุรี
สอบถามเกี่ยวกับคนที่เป็นเพื่อนบ้าน

นายรักแซ่เซียว

เล่าว่าผู้เสียชีวิตประสบอุบัติเหตุมาสองเดือน
ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกก็เห็นอยู่ในห้องซะส่วนใหญ่

กำลังทานข้าวอยู่ได้กลิ่นเหม็นโชย
ออกมาจากห้องพักฝั่งตรงข้าม
ตอนแรกไม่เอกใจคิดว่า

แมลงวันตอมเต็มไปหมดเลยนะคะก็เลยไปดูซิ
ส่องผ่านช่องลอดประตูพบว่าลุงนิพนธ์ตายไปแล้วค่ะ
ฟังเสียงเขาหน่อยนะคะคนพบศพคนแรกค่ะ
ตอนเช้าผมเปิดประตูมา
ได้กลิ่นเหมือน ได้กลิ่นเหมือนคนเน่าอะ
แต่เมียผมว่าไข่ทอดปลาเค็ม
แล้วผมก็ไปกินข้าวผมไปกินข้าว
กลับมา กลับมาแมงวันมันตอมตอมเนี่ย

แล้วผมก็เข้าไปแอบดูตรงประตู
ตรงประตูมีร่องแล้วบอกว่ามองไป
เห็นเขาชักตายแล้วขึ้นอืดแล้ว
ในใจผมคิดว่าเขาตายล่ะขึ้นอืด
หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกเก้า นอนหงายครับนอนหงายขึ้นอืดแล้วเพราะ บวมหมดแล้ว
จะแตกแล้วอืม มันจะแตกแล้ว เหล้า
เหล้าผมว่าเหล้าอะ เขากินเหล้าเยอะ

อาจจะเป็นห้องอื่นเนี่ยนะคะแต่เป็นจุดเดียวกัน
มีคนเคยตายมาแล้วถึงสิบศพ
ก็เลยไปถามคุณรักนี่แหละคุณรักคุณรักชั่วเชื่อไหม
อยู่บ้านใกล้กันเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านเชื่อไหม

เกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์อาจจะเป็นที่ห้องเช่า

คนที่มาตายที่นี่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
ที่ถูกลูกหลานทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว

เห็นอยู่คนเดียวมาแบบนี้ปีกว่าแล้วไม่สูงสิงกับใครนะคะ
ซึ่งตรงกับเพื่อนบ้านคนอื่นที่มาเล่าให้ฟัง
นานถี่ปีของลูกสาวจะมาหา

เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับคุณลุงนิพนธ์ผู้เสียชีวิตค่ะ
พอรู้สาเหตุแบบนี้น่าสงสารเลยนะคะ
สารกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ